อันนี้ก็เป็นเรื่องของรถบรรทุกอ้อยเหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยรถบรรทุกอ้อยเขาบอกว่ายางล้อเนี่ยมันรั่ว
ครับเขาก็จอดชิดขอบทางแต่ว่าตอนนั้นอะมันมืดมากช่วงเช้ามืดเลยอ่า
หกโมงได้เขาบอกเขาก็มีไฟกระพริบนะมีไม้มาวางวางวางเอาไว้นะ
ก็มีกู้ภัยสาวอะค่ะเขาขี่รถจักรยานยนต์มาไปพุ่งชนท้ายโอ้โห
เขาบอกไม่ทันเห็นไงสุดท้ายเนี่ยโอ้โหเนี่ย
เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตเลยนะคะ โลกออนไลน์กลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
ก็เป็นการไว้อาลัยการเสียชีวิตของนางสาวกระหนกพันธ์หรืออ้อม
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยชาวคอนบุรีประสบอุบัติเหตุค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถบรรทุกอ้อยจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายมาบตะโกเอนบ้านโคกรวด
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ช่วงเช้าเมื่อวานค่ะเกือบจะหกโมงเช้าได้

ตรงนี้มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทะเบียนแปดหกเก้าเจ็ดสี่สองนครราชศรีมา
ตัวพ่วงเนี่ยแปดห้าแปดหนึ่งสองหนึ่งนครราชศรีมาจอดอยู่
คนขับชื่อว่านายอภิรสเรสสันเทียอายุสี่สิบปี
ทะเบียนหนึ่งกไก่ออ่างสี่สามหนึ่งสี่นครราชศรีมา
ไปชนท้ายรถบรรทุกพ่วงนะคะ
และนางสาวกระหนกพันธ์ตูบสันเทียอายุยี่สิบห้าปี

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลคอนบุรี
แต่สุดท้ายเธอเสียชีวิต
เพื่อนที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยก็เลยโพสต์ไว้อาลัยให้กับเธอนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ไม่มีบ้านคนไม่มีไฟส่องสว่าง

แล้วตอนนักข่าวของเราไปสังเกตการดูนะ
รถบรรทุกอ้อยวิ่งตลอดเวลา ตลอดเลยนะคะ

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เราจำลองเป็นกราฟิกให้ดูนะคะ
บอกว่านายอภิรสขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
บรรทุกอ้อยมาจากอำเภอหนองบุญนาค
ไปส่งที่โรงงานน้ำตาลคอนบุรี
ขับมาบนถนนเนี่ยค่ะแล้วก็ยางล้อพ่วงฝั่งซ้ายรั่วก็เลยไปจอดเอาไว้
แต่ว่ารักษณะแบบไม่ชิดขอบทางซะทีเดียวอะนะคะ
บนถนนนะนะสักสิบเมตรได้แล้วตัวเองก็ไปยืนอยู่ริมทางข้างถนน
บริเวณรถบรรทุกตัวแม่ค่ะ รถจักรยานยนต์ของนางสาวอ้อมเนี่ยนะ
พุ่งชนท้ายรถพ่วงด้านขวาส่วนที่อ้อยยื่นออกมาจากถั่วรถอะ
มันยื่นออกมาไง ไปชนแบบเนี้ย อืม ครับ
แล้วก็คอหักนะคะตัวเธอเนี่ยกระเด็นไปที่ล้อพ่วง
ด้านขวา แล้วก็เสียชีวิตนะคะ ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
ก็ทางครอบครัวได้นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา แฟนของผู้เสียชีวิต
นายทงชัยพรมทาบอกว่าตัวเขากับแฟนเนี่ยอยู่กินกันมาจนมีลูกอายุสิบขวบ
เป็นอาสากู้ภัยด้วยกันทั้งคู่วันเกิดเหตุแฟนก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงาน
เขาก็ได้รับแจ้งว่ารถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุไม่คิดว่าจะเป็นรถของแฟนตัวเอง
อืมก็ออกไปช่วยนะออกไปช่วยทั้งทั้งที่ไม่รู้
สุดท้ายอ้าวมารู้ว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของแฟนแล้วอาการของแฟนคือวิกฤต
ต้องปั๊มหัวใจเขาบอกเขาช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเขาเป็นกู้ภัยมาจากประสบการณ์เนี่ย
คนเจ็บที่ต้องปั๊มหัวใจมีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงมาก
คือโอกาสรอดน้อยอะค่ะเขาบอกเขาไม่กล้าไปเลยไม่กล้าดู
จุดเกิดเหตุทำใจไม่ได้ถึงแม้ว่าตัวเองเป็นกู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีเหตุแบบนี้นะ
ไม่กล้าไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
ถ้ารถพ่วงบรรทุกอ้อยมีสัญญาณแจ้งเตือนแบบชัดชัดน่ะอืม
ก็เชื่อว่าจะไม่เกิดการสูญเสียแบบนี้ค่ะ
คือผมจะตามไปดูที่เกิดเหตุครับผมเอามอไซค์มาผม
ก็จะตามไปดูที่เกิดเหตุ พอได้ยินเสียงคลิปเสียงของเพื่อน
ผมรู้เลยครับว่าเป็นแฟน มันทำอะไรไม่ถูกพี่ผมผมไม่ไป
ผมรู้เป็นแฟน ผมก็ไม่ไปครับ ผมรู้เลยว่า สถานการณ์อย่างนั้น
ว่าแฟนผมยังไงก็ยากอยู่พี่ เพราะว่าผมเก็บมาเยอะครับ
เกี่ยวกับอุบัติเหตุเหตุชนท้ายนะครับ ความรู้สึกมัน ไม่ได้ครับ
ผมก็เป็นกู้ภัยมา ยี่สิบกว่าปีนะครับ
พอมาเจอแบบอย่างนี้ผม ความรู้สึกผมมัน ใจมันนะครับ
มันไม่ได้ ครับรถอ้อยจอดเสียชนท้ายครับเคสอย่างเงี้ยก็
ประจำ บางทีบรรทุกมาไกลพี่ ทีนี้บางทีก็ ไม่รู้เสียเพราะอะไรนะครับ
บางที หนักเยอะไปนะพี่มัน แล้วล้อแล้วยางมัน เสียนะครับมัน
ทีนี้เสียปุ๊บบางทีก็จอดแบบ นั้นเลยครับ ไม่น่าจะเกิดนะพี่
ถ้ามันมีสัญญาณให้สัญญาณไกลสักหน่อยครับ มันก็จะมองเห็นใช่ไหมพี่
มองเห็นแล้วเออเขาก็ต้องระวังถ้ามองเห็นไกล
เป็นกลวยเป็นไฟเป็นอะไรก็ได้ครับที่เห็นแล้วมองไกลเห็น
มันไม่น่าจะเกิดนะครับ คือให้สัญญาณสักนิดนะครับรถเสียก็
เห็นไหมมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกแท้ๆใช่ไหม ค่ะคืออ้อยมันยื่นออกมาเยอะไง
แล้วจอดอยู่ริมทางมืดมืดอะ คือคุณเป็นรถขนส่งเป็นรถบรรทุก
รถสาธารณะทั้งหลายเนี่ยรถใหญ่เนี่ยต้องมีอุปกรณ์ในการแจ้งเตือนภัย
เวลารถเสียไว้ตลอดใช่จอดก็ต้องจอดให้ให้ริมที่สุด
แล้วเนี่ยคือโอ้โหมันไม่ได้ริมมากไงมันจอดเกือบเต็มเลนอยู่แล้วอะ
ด้วยความที่ถนนแคบด้วยสองเลนสวนอะ
แต่มันก็ต้องเข้าไปให้มากกว่านี้นะแต่เอาล่ะมันบรรทุกมาหนักอะไรพวกนี้
แต่มันความรับผิดชอบในการป้องกันเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีเลยใช่ไหม
ทางพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่า
อยากให้การเสียชีวิตของลูกสาวที่เกิดจากอุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นรายสุดท้าย
อยากให้รถบรรทุกอ้อยไปหาวิธีป้องกันเวลาจอดเสียริมถนน
ต้องมีสัญลักษณ์ให้กับคนใช้รถใช้ถนนคนอื่นเห็นให้ชัด

ให้มาช่วยอำนวยจราจรป้องกันอุบัติเหตุให้เร็วที่สุด
เขาบอกแค่ว่าวันเกิดเหตุเขายอมรับว่า
ไม่ได้นำกลวยติดรถมาด้วยกลวยที่จะมาตั้งเป็นสัญญาณสีสะท้อนแสงนะครับ
ทำได้เพียงแค่หักกิ่งไม้ข้างทางเอามาทำเป็นสัญลักษณ์
ส่วนรถที่ยางรั่วไม่ใช่เพราะบรรทุกน้ำหนักเกินเขาบอกแค่นี้
นายกรกฎแอบกระโทกเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยคอนบุรีบอกว่าเพื่อนอาสาสมัครที่มีโอกาสได้คุยกับคนขับรถบรรทุกอ้อย
คนขับรถบรรทุกเนี่ยอ้างกับอาสาว่ารถบรรทุกยางรั่วเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้สาเหตุว่ายางรั่วเนี่ยเกิดจากยานรถเสื่อมสภาพ
หรือว่าบรรทุกจนน้ำหนักเกินกันแน่แต่ว่าคนขับบรรทุกเขาบอกว่าไม่ใช่น้ำหนักเกิน
ที่ผ่านมาอุบัติเหตุรถชนท้ายกับรถบรรทุกอ้อยส่วนมากคนที่ชนท้ายจะเสียชีวิต
ทีมกู้ภัยบอกว่าเพราะว่าอ้อยอะมันยื่นออกมาจากท้ายรถไงแล้วมันเป็นแบบอ้อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เป็นไม้ทิ่มแข็งเราก็จะมองไม่เห็นสัญญาณไฟท้ายรถด้วยต่อให้เปิดไฟท้ายเพราะว่าอ้อยมันก็บังหมดด้วย
ส่วนที่ยื่นออกมามันก็เป็นอันตรายกรณีของนางสาวอ้อมถือว่าเป็นกรณีแรกของปีนี้ในพื้นที่คอนบุรี
และเป็นอาสากู้ภัยคนแรกที่เสียชีวิตจากเหตุรถบรรทุกอ้อย
เพื่อนกู้ภัยด้วยกันเขาก็รู้จักกับคนขับรถรถอ้อย เขาเล่าให้เพื่อนกู้ภัยด้วยกันฟัง
ว่าเขาก็ยางแตกมาไกลแล้วครับแต่เขาพยายามพยายามขับรถออกมาให้ไกลจากหมู่บ้านเพื่อจะหาที่จอด
ยางมันแตกหมดแล้วเขาก็เลยจอดจอดข้างทางแล้วเอาเอากิ่งไม้
กิ่งไม้ที่ไม่มีใบไม้ครับกิ่งไม้แห้งมาวาง
ไว้สองสามอันสองสามกิ่งใกล้ใกล้ใกล้ใกล้วางชิดกับรถอ้อย
ที่สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ท้ายรถอ้อยนี่จะไม่ค่อยมีไฟแจ้ง
ไม่ค่อยไฟไม่ค่อยสว่าง บางคันก็ไฟแจ้งจริงครับ
แต่เวลาเขาบรรทุกอ้อยมา อ้อยอ้อยมันล้นรถออกมามันก็มาปิดไฟหมดเลย
ทางร้อยเวรสพคอนบุรีบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายอภิรส
คนขับรถบรรทุกอ้อยนะคะอยู่ระหว่างสอบสวนค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกมาให้ปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างนะคะ